ไปดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะรถไฟชนกับรถกระบะ

เหลือซากค่ะคุณผู้ชมซากเป็นแบบไหน
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะสภาพรถกระบะเนี่ยพังยับเยินเลย
ล้อหลังหลุดส่วนคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่านายวินันอินหอมอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนหักลำตัวงอ
ส่วนผู้โดยสารที่มากับรถกระบะคันนี้อีกคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ชื่อว่านายธีรยุทธ์แก้วละมุนอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
กู้ภัยก็ต้องรีบช่วยกันนำตัวสองคนนี้ออกมาจากซากรถกระบะ
แล้วนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนตัดทางรถไฟ
ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ชาวบ้านบอกว่ารถไฟคันที่ไปประสบเหตุ
เป็นรถไฟสายกรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
เปิดวูดมาแต่ไกลเลยค่ะให้สัญญาณมาแต่ไกล
แต่จังหวะนั้นเนี่ยคนขับรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
ข้ามจุดตัดทางรถไฟที่ไม่มีแผงกั้น

ก็เลยกลายเป็นเหตุอุบัติเหตุนี้
แล้วรถกระบะถูกรถไฟชนพุ่งไปไกลอีกสักประมาณยี่สิบเมตร
ฟังเสียงที่คนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
รถไฟเขาเปิดเปิดหวอมาแต่ไกลแล้วค่ะ

แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหรือเปล่าแล้วได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ขับขับขึ้นไปหนูก็ยังว่าอยู่ว่า
ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงเหรอถ้าเขาไม่เบรกเขาจะข้ามไปเหรอหรือยังไง
แล้วพูดไม่ทันขาดคำรถไฟก็ชนเลย

แล้วคนที่โดนชนนี่แค่คนพื้นที่ไหมฮะ

แน่นอนนะคะว่าก็หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ใครถูกใครผิดก็มีหลักฐานอยู่เนอะ